ปลายเดือนมีนาเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้ได้เลย

ใช่มีถ่ายทอดสองนัดสำคัญ
ครับเป็นเกมสำคัญทั้งคู่นะครับ
นัดแรกเนี่ยยี่สิบหก มีนาคมเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย
ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะครับ

ซึ่งยืนยันแล้วนะครับว่าไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดครับ

ประกาศเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่
โดยจะเจอกับปานามานะครับทีมอันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลกจากโซนคอนคาเคฟในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับปานามาก็เป็นทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของ World Cup สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย แต่ว่าไปอยู่ในสายหนักนะครับทั้งตุนิ
เบลเยี่ยมนะครับก็เลยไปไกลแค่เพียงรอบแรกเท่านั้นนะครับ

ซึ่งเกมนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมกันเช่นเคยครับ